ไปดูการปิดฉากอย่างเป็นทางการของฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก

สถานการณ์นั้นอยู่ในมือของบุรีรำแท้

เพราะว่าจบด้วยแต้มเท่ากัน
เชียงรายกลายเป็นแชมป์ไทยลีกทีมใหม่นะครับในรอบสิบปีครับ
ไปดูเกมคู่ของบุรีรำก่อนนะครับ นัดส่งท้ายฤดูกาลเกมที่ สามสิบ
เชียงใหม่ตกชั้นไปแล้วนะครับชุดแดงเจอกับบุรีรัมย์ครับ
ต้องการชนะสถานเดียวเพื่อคว้าแชมป์แบบไม่ต้องไปลุ้นคู่ของเชียงรายครับ
ลุยขึ้นมาจังหวะของสุภโชคในปั่นครับโอ้โหหลุดเสาไปนิดเดียวครับ
แนวรุกทีมชาติไทย จากนั้นเชียงใหม่ก็ มีโอกาสบ้าง
แต่สุดท้ายครับ เสียบอลครับโดนตัดแล้วก็ยิง หนึ่งศูนย์ โดยนัสเซอร์บาราสิตครับ
คนจ่ายเป็นนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมครับ ต้องชมนฤบดินทร์ไปตัดบอลจากอัสซอยครับ
จับบอลเล่นแล้วเจอโฉกครับ จ่ายหักข้อเข้ามายิงลอดขานฤทธวีกุล
หนึ่งต่อศูนย์ครับนาที ห้าสิบสาม จากนั้นเชียงใหม่ก็ มีโอกาสนะครับ
เกือบจะตีเสมอจากจังหวะฟรีคิกครับ แต่ว่าทั้งโชติพัฒน์พุ่มแก้วแล้วก็อัศซอยนั้นชาร์จไม่ทัน
กลับมาเล่นที่สมโพธิเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่ในแฟนๆกลับมาเชียร์กันเยอะมากๆ
เล่นตามเสียงเชียร์แล้วก็ทำสำเร็จครับ แทบจะสามแต้มเหมือนกัน
สุดท้ายโดนตีเสมอครับนาทีแปดสิบเจ็ดจังหวะเตะมุมผลมงเป็น
ไคเก้ครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ ยืนดื้อๆเลยครับประกบไม่อยู่จริงๆ
ดีใจโดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงครับ แล้วก็พยายามบุกอย่างหนัก
เนี่ยครับช็อตสำคัญสุดท้ายครับ จบเกมครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลา
บุรีรำไม่ได้แชมป์นะครับเพราะว่าเตะพร้อมกันเนี่ยเช็คอยู่แล้วครับ
ถ้าเกิดเสมอเนี่ย ก็เช็คสกอร์ฝั่งของเชียงรายนะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนำอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูผลของคู่เชียงรายกันเลยครับ
เชียงรายในบุกไปเยือนสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็เจ้าถิ่นเกมนี้ต้องชี้ชะตา
หากไม่ต้องการตกชั้นเนี่ยนะครับก็ต้องชนะเหมือนกันนะครับ
ทางฝั่งของสุพรรณ ชุดขาวเป็นเชียงรายทีมเยือนนะครับ
นาทีสิบสามสุพรรณครับขึ้นนำก่อนด้วยหนึ่งศูนย์ครับ
จับบอลแล้วเลือกยิงเสาแรก งานเข้าเหมือนกันนะครับ
ทีมลุ้นแชมป์อย่างเชียงรายออกสตาร์ทออกสตาร์ทด้วยการเป็นผู้ตามครับ
จากนั้นก่อนจบครึ่งแรกนาทีเดียวเชียงรายมาตีเสมอครับ
หักเข้าในยิงเซฟออกมา
แล้วดูนะครับจังหวะ ยิงลูกนี้เท้าขวาครับโอ้ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ
มงมาเข้าทางศิวกรเตรียตระกูลครับอีกหนึ่งทีเด็ดทีมชาติไทยเหมือนกันครับ
ใส่ตูมเดียวนะครับเท้าขวาข้างไม่ถนัดด้วยครับตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
จากนั้นครึ่งหลังนาทีสี่สิบแปดเชียงรายนำ สองหนึ่ง โอ้โหยิงเด็ดขาดมากครับ
วิลเลียมเอริเก้ แซงนำนะครับ แล้วก็นาทีที่หกสิบเอ็ดลุยเข้ามาอีกครั้งนึงครับ
วิเลฟเอริเก้ยกมา อดุลลาโซสกัดบอลไปเข้าทางเอกนิษฐ์ปัญญาครับ
สุพรรณไม่ยอมครับนาทีหกสิบแปดไล่มาครับ
ต่อสามจากธนาศิษริพลาครับหลุดเข้าไปยิง
เกมกำลังคู่คีสูสีแต่ว่าเจ้าบ้านสุพรรณครับ มาเหลือสิบคนเมื่อณัฐพงษ์สมณะครับ
ไปทำฟาวใส่ศิวกรเตียตระกูล โดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกครับ
ก็ทำให้สุพรรณอ่อนกำลังลงเหมือนกันนะครับในการที่จะสู้กับทางเชียงราย
เพราะว่าเล่นสนุกสูสีเลยครับเกมสนามนี้ และหลังมีผู้เล่นมากกว่าเชียงรายโหมบุกใส่
ก่อนที่นาทีสุดท้าย พิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลครับ
จะยิงปิดกล่องจังหวะนี้ครับซ้ายเลือกเสาไกลเชียงราย
เอาชนะไปครับ ห้าสอง คว้าแชมป์ลีกสูงสุด
ได้เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรในรอบสิบปีนะครับ
แม้ว่าคะแนนจะเท่ากับบุรีรัมย์ห้าสิบแปดแต้มแล้วก็เสีย ประตูนะครับ
ประตูได้เสียเนี่ยเป็นรองทางบุรีรำแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
ซึ่งเชียงรายเนี่ยดีกว่านะครับทางบุรีรำเพราะว่าเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งนัดนะครับ
ทำให้เป็นทีมแรกในรอบสิบเอ็ดปีที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้

ส่วนบุรีรำนั้นไม่สามารถคว้าแชมป์ใดได้เลยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
และสุพรรณบุรีตกชั้นเป็นทีมสุดท้ายก็ยังไม่นับ
พีทีระยองที่จะแถลงพักทีมในวันจันทร์นี้นะครับ

ผลในคู่อื่นนครราชศรีมานะครับ

การท่าเรือเสมอกับสมุทรประการซิตี้ไปสองต่อสอง

ตราดนะครับแพ้เมืองทองไปสามต่อสี่

และชนบุรีแพ้ชัยนาฏไปหนึ่งต่อสองครับ
สรุปอันดับไทยลีกหลังจบสามสิบนัดเชียงรายนะครับ

ถ้วยสโมสรเอเชียในรอบแบ่งกลุ่มเลยครับ
แล้วก็เป็นการคว้าทุกแชมป์ในประเทศได้เป็นทีมที่สองต่อจากบุรีรำนะครับ
วาดหมดแล้วนะครับทั้งบอลลีกแล้วก็บอลถ้วย
ส่วนการท่าเรืออันดับสามนะครับ

ว่าท่าเรือเนี่ยก็เข้าชิง บอลถ้วยได้อีกครั้งในรอบสิบปีนะครับ
ส่วนทีมตกชั้นสุพรรณบุรีครับมีสามสิบสองแต้มนะครับ
เชียงใหม่ ยี่สิบแปด แต้มนี่คือโควต้าสามทีมตกชั้น
ยิงยี่สิบลูกแล้วก็ดาวสันโบคนไทยนะครับ
ยิงไปสิบประตูนะครับโดยยิงห้าลูกกับเชียงใหม่

เฉพาะเดือนล่าสุดเนี่ยนะครับที่ลงเล่นกันเนี่ยก็ยิงรวมกันได้เก้าประตูสำหรับนักเตะเชียงรายรับรวมอีกสองล้าน
เพราะว่าในช่วงก่อนนี้ไม่มีคนไทยคนไหนยิงประตูได้รวมกัน
ในช่วงไทยสไตล์แบ็คเนี่ยผมจะให้ผิดจะมี สองถึงสาม ช่วง
ก็จะเอาเงินรางวัลมาทบรวมกันนะครับ